มาดูกันต่อกับพี่ป้องนวัดนะคะต้องร้องเพลงนี้
ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใสค่ะ
เพราะว่านะคะแฟนเก่าจริงเขาเลิกกันไปนานแล้วนะคะ
นับนิ้วไปมาแก้วเนี่ยมีแฟนใหม่ไปสี่คนแล้วหลังจากเลิกพี่ป้องเนี่ย

ก็ต้องยินดีนะคะเพราะว่าพี่ป้องเนี่ยก็มายินดีกับแก้วนะคะ

เรื่องที่บอกว่าคู่นี้คบกันเร็วไปหรือเปล่านะคะ
ก็ไปฟังเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงจัดไป
ค่ะ ทำไมอะ
ก็มีแฟนทุกครั้งน้องก็เปิดชัดเจนตลอด
เราก็ยินดีด้วยทุกครั้งที่น้องเขามีความสุขนะครับ

ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้อะไรมากครับ

ทางโทนี่ทางแก้วรู้จักทั้งคู่ครับก็จริงก็

คนบอกว่าแก้วเปิดตัวบอกว่าดูแรงไปอะ
ไม่รู้ครับทีนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่น้องอะเนอะ
อยู่ที่คู่เขาครับเราก็ไม่มีความเห็น
ส่วนเรื่องนะคะจริงพี่ป้องเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับงดรณรงค์
ที่ไม่ทานหูฉลามนะคะ
นะคะเพราะว่าก็เป็นสัตว์ทะเลเหมือนกันแล้วพี่ป้องเนี่ยชอบดำน้ำด้วยนะคะ
ป้องก็ให้ข้อคิดที่แบบเตือนใจดีมากเลยค่ะ
ไปฟังเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องไม่ทานปลากระเบนค่ะ

ทำงานกันมาดีแล้วนะครับยังไงก็ ถ้าอะไรไม่เหมาะสมผิดก็แก้ไขกันไป

ว่าเราไม่ควรหูฉลามเราไม่ควรกินอยู่แล้ว
ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหากับทางฉลามนะครับ